คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศสดๆได้เลยนะคะ
รวมถึงใครรับชมเราอยู่ที่ไหน
แจ้งข่าวได้ตลอดเลยว่าตอนนี้ยังขาดเหลืออะไร

นะคะส่งข้อความมาทางไลน์ของไทยรัฐ
ปกติวันที่สิบหกแบบนี้เนี่ยเราจะต้องพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่

ว่าออกรางวัลอะไรใครถูกรางวัลอะไรบ้าง
แต่ว่าเราอยากจะให้พื้นที่สำหรับปัญหาน้ำท่วมก่อนนะคะ

เราจะส่งไปที่คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์กับคุณทัศนัยโคตรทอง

อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีณตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดและภาพรวมที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ
เชิญคุณภาคภูมิกับคุณทัศนัยได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณเขมสอนคุณอรัชพรครับ

วันนี้ผมภาคภูมิและคุณทัศนัยเราอยู่ที่อุบลรัชธานีนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนที่มุ่งหน้าไปยังสะพาน หนึ่งร้อย ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ครับ ครับ
ด้านหน้าเรานั้นเป็นฝั่งของอำเภอวารินชำราบด้านหลังตรงนี้คืออำเภอเมือง
แต่ที่มาตั้งตรงนี้คือมันไปไม่ได้แล้ว
ถูกต้อง คือมีสะพานอยู่สะพานหนึ่งข้างหน้าเราเนี่ยนะครับท่าน ผู้ชมครับใช่ครับ
ข้ามฝั่งไปเนี่ยเป็นวารินชำราบนะ ใช่ครับ
เมื่อกลางวันผมไปมานะ โอ้โหคุณทัศนัย ตรงนี้ดูเหมือนแห้งนะครับทุกผู้ ชมครับอ่า ฮะ ครับ
ถัดข้างหน้าเราไม่ถึงสิบเก้าเนี่ย น้ำเนี่ยไล่ไปไล่ไปไล่ไป ผมไปฝั่งนู้นเนี่ยวันนี้นะ น้ำทั้งนั้น เออ
ตอนกลางวันเนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าปกติเสาไฟฟ้าสูงประมาณสิบเมตร ครับ
ท่วมไปครึ่งเสา ท่วมไปครึ่งเสานะครับ นี่ฮะข้างหลังของเราสองคนเนี่ยนะครับ ครึ่งเสา ฮะ
ท่านผู้ชมครับดูจากมุมกว้างจะเห็นนะครับนี่เป็นศูนย์อพยพด้วยศูนย์พักพิงด้วย ใช่ครับ
ชาวบ้านที่อยู่ด้านในไม่ได้ออกมาอยู่ที่นี่บางคนบอกว่ามาตั้งแต่วันที่สามวันที่ห้ากันยา
เต็มยาวถึงนู่นเลยฮะเกือบสุดถนนเลย
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี นะครับ สวัสดี นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ
โอ้โหเนี่ยต้องเป็นกำลังใจให้กันจริงเพราะว่าตอนนี้ยังท่วมหนักอยู่จริงนะครับ
และไทยรัฐทีวีเรามีทีมข่าวมาเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่นานแล้ว นะครับใช่ครับ
วันนี้ไทยรัฐนิวโชว์มารายงานข่าวให้ท่านดูว่าในพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
คุณบินบรรลือฤทธิ์ อ่าแน่นอนต้องมาด้วย
วันนี้มาที่อุบลรัชธานีนะครับ
เงินบริจาคที่ท่านบริจาคผ่านบัญชีของคุณบิน ร้อยกว่าล้าน
ครับตอนนี้เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่องของยอดเงินด้วยนะ
จะจัดสรรยังไง ช่วยชาวบ้านแบบไหนนะครับ จัดสรรยังไง
คุณบินอยู่กับเราที่นี่ นี่ฮะอยู่แถวๆนี้ ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาเดี๋ยวเข้า มา แป๊บหนึ่ง นะฮะ นะครับ เดี๋ยว เข้ามาเดี๋ยวได้มาคุยกันแน่
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมมีอะไรจะฝากถึงคุณบินจะถามคุณบินเพิ่มเติมบอกก็ได้
เราอยู่นอกสตูนะฮะคุณผู้ชมที่เป็นเพื่อนของไลน์ของเราก็สามารถส่งข้อความมาได้

หรือจะส่งข้อความให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมก็ยังส่งได้อยู่

ความขึ้นหน้าจอเราเห็นทุกข้อความและพี่น้องที่ข้างหลังเราก็เห็นด้วยเหมือนกัน นะครับ ใช่ครับ
วันนี้ผมคุณทัศนัยคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
วันนี้สามคนนี้ก็แยกกันลงพื้นที่ไป
เดี๋ยวท่านมาติดตามว่าแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ผมเชื่อว่าชาวอุบลก็อยากฟังว่าอีกกี่วันจะแห้ง
ถ้าประเมินสถานการณ์ณวันนี้นะครับ ครับ

ว่าสถานการณ์น้ำวันนี้ที่อุบลเป็นยังไงนะครับ

ต้องบอกว่ายังหนักหนักถึงหนักมากนะครับ
บางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูง สองถึงสาม เมตร

แต่ว่ายังมีสัญญาณที่ดีเพราะว่าตอนนี้

อย่างวันนี้ลดลงจากเมื่อวานสิบเซนติเมตร

ถ้าระดับน้ำลดลงแบบนี้แบบนี้ทุกวัน

ทีนี้เรามาดูภาพรวมสถานการณ์น้ำ

แม่น้ำมูลไหลผ่านอุบลรัชธานี

ฝั่งตรงข้ามอุบลคือสปลาวนะครับ
แม่น้ำมูลที่อุบลรัชธานี

ก้นลึกเลยนะครับมาถึงตลิ่ง

ถ้าดูจากจุดที่เป็น

ระดับน้ำวันนี้อยู่ที่สิบเมตร

เท่ากับว่าวันนี้ลดลงสิบเซนติเมตร

ซึ่งระดับน้ำมูลที่สะพานเสรีประชาธิปไตยเนี่ย

ระดับน้ำมูลที่สะพานเสรีประชาธิปไตย
สูงกว่าระดับน้ำโขงนะครับ

สูงกว่าระดับแม่น้ำโขงที่ห้วยสคามอำเภอโขงเจียม
๒เมตรสามสิบสองเซนติเมตร
นั่นเท่ากับว่าส่งผลดีครับเพราะว่าทำให้แม่น้ำมูล
แต่เป็นประตูกรรมวัดรัดอับน้ำ
ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ที่สถานีวัดระดับน้ำ เอ็ม เจ็ด ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อ หกนาฬิกานะครับ ระดับน้ำ สิบ เมตร เจ็ดสิบหก เซนติเมตร สูงกว่าตลิ่ง สาม เมตร เจ็ดสิบหก เซนติเมตร ปริมาณน้ำไหลผ่าน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
แล้วก็เมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้ในเวลาเดียวกันระดับน้ำอยู่ที่สิบเมตร แปดสิบแปดเซนติเมตร
ปริมาณน้ำไหลผ่าน ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จะเห็นว่าถ้าดูแบบนี้เนี่ยแนวโน้มของน้ำที่ลดลงในพื้นที่อุบลรัชธานีนะครับ
ชาวอุบลครับ ใช้เวลา สองสาม ชั่วโมง น้ำลดลงประมาณหนึ่งเซนติเมตร
วัดเมื่อหกนาฬิการะดับน้ำอยู่ที่สิบเมตรเจ็ดสิบหกเซนติเมตร
เมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้ในเวลาเดียวกันเมื่อวานนี้อยู่ที่ สิบเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร
พบว่าระดับน้ำลดลงนะครับแนวโน้มคือ สามถึงสี่ ชั่วโมงลดลงหนึ่งเซนติเมตร
ระดับน้ำอยู่ที่แปดเมตรยี่สิบเก้าเซนติเมตร
เมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้เวลาเดียวกันระดับน้ำอยู่ที่แปดเมตรสิบแปดเซนติเมตร
จะเห็นว่าระดับน้ำตรงนี้เพิ่มขึ้นนะฮะ สี่ห้า ชั่วโมงระดับน้ำเพิ่มขึ้นสี่เซนติเมตร

ถ้าไปดูเรื่องของระดับน้ำจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
รายงานระดับความสูงของแม่น้ำมูลว่ามีทิศทางลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยระดับน้ำที่สะพานเสรีประชาธิปไตยจังหวัดอุบลรัชธานี
ระดับน้ำสูงสิบเมตรเจ็ดสิบหกเซนติเมตร
ความสูงตลิ่งอำเภอคือสิบเมตรห้าสิบเซนติเมตร
น้ำท่วมอยู่สามเมตรเจ็ดสิบหกเซนติเมตร
ลดลงจากเมื่อวานนี้ ศูนย์จุดศูนย์แปด เมตรนะครับ
ก็เป็นตัวเลขที่อาจจะเคลื่อนกันนิดหน่อย
แต่ว่าถือว่าสัญญาณที่ดีขึ้นคือมันลดลงนะครับ
ทีนี้เรามาดูหน่อยครับว่าถ้าดูภาพรวมของสถานการณ์ของน้ำท่วมที่อุบลรัชธานี
ที่นี่เป็นจุดรับน้ำสุดท้ายของภาคอีสาน
มีพื้นที่แอ่งกระทะที่เป็นแก้มลิงด้วยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากมวลน้ำก้อนใหญ่ในแม่น้ำมูลได้ไหลผ่านจังหวัดอุบลรัชธานี
ซึ่งประเมินมวลน้ำคงค้างในพื้นที่อุบลรัชธานีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
เป็นน้ำที่ไหลมาจากยะโสธรร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ
น้ำจากแม่น้ำชีแม่น้ำมูลน้อยไหลมารวมกันที่แม่น้ำมูลแล้วไหลผ่านพื้นที่อำเภอเมืองกับวารินชำราบ
นี่คือแก้มลิงจุดรับน้ำเลยนะครับอำเภอเมืองกับวารินชำลาบ
แล้วก็จะไหลไปยังอำเภอสว่างวีรวงศ์ต่อเนื่องไปถึงพิบูลมังสาหาร
ซึ่งตรงจุดนี้ มีการตั้งเครื่องผลักดันน้ำเอาไว้นะครับเพื่อผลักดันน้ำลงสู่แม่น้ำโขง
และก่อนถึงแม่น้ำโขงอีกจุดหนึ่งจะเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำสองสีอำเภอโขงเจียม
ก็จะติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเอาไว้เพื่อช่วยดันน้ำให้ไปสู่แม่น้ำโขงอีกจุดหนึ่ง
โดยกรมชลประทานได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่บริเวณแก่งสะพืออำเภอพิบูลมังสาหาร หกสิบ เครื่องนะครับ
แล้วก็ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพิ่มที่อำเภอโขงเจียมเป็นสองร้อยเครื่อง
รวมทั้งหมดเรามีเครื่องผลักดันน้ำลงแม่น้ำโขง สองร้อยหกสิบ เครื่อง
ซึ่งตอนนี้ถือว่าโชคดีที่ระดับน้ำโขงต่ำกว่าตลิ่ง
ก็เลยส่งผลให้แม่น้ำมูลที่จังหวัดอุบลรัชธานีระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
แบบนี้ไหลได้เร็วขึ้นแล้วก็ไปแรงขึ้นด้วย
น้ำท่วมที่อุบลรัชธานียังหนักอยู่
แต่ว่าสัญญาณดีมีให้เห็นนะครับเจ้าหน้าที่ประเมินว่าถ้าระดับน้ำลดลงแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน
ไม่มีฝนตกมาเพิ่มไม่มีอุปสรรคอะไร
ประมาณ ยี่สิบสี่ วันครับ สถานการณ์น้ำที่อุบลราชธานีจะคลี่คลายได้ครับ
นี่แหละครับคุณทัศนัยท่านผู้ชมนะครับ
อีกยี่สิบสี่วัน ถ้าน้ำลดระดับลงแบบนี้เรื่อยๆนะ ครับ

ถูกต้อง แต่อย่าลืมนะว่า ยี่สิบสี่ วันเนี่ยตีคร่าวๆอะสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สามอาทิตย์

แต่เขาเขาออกจากบ้านมามาอยู่ที่ศูนย์อพยพศูนย์พักพิงหรือว่ายังค้างอยู่ในบ้านที่ออกมาไม่ได้เนี่ย

ร่วมเดือนร่วมเดือนเบ็ดเสร็จแล้วก็น่าจะสักประมาณสองเดือนครับ
กว่าน้ำจะลดลงแล้วก็จะเข้าไปในบ้านของตัวเองได้

เริ่มถามมาแล้ว วันนี้คนปลอมบัญชีอะไรแบบ ใจร้ายมาก คุณผู้ชม ถามว่าเนี่ยถ้าออกมาจากบ้านไม่ได้จะได้เงินไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำตอบให้ แต่ภาพนี้ภาพที่คุณภาคภูมิลงพื้นที่ไปวันนี้ใช่ไหม ครับ ข้ามไปฝั่ง
นะฮะข้ามสะพานร้อยปีไปจะเป็น พื้นที่ตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบนะครับ
วันนี้ผมไปกับทางทีมฮุกสามหนึ่งจากโคราช

แล้วก็ทีมอาสาดุสิตเขาพาไปนะฮะ

โอ้โหน้ำสองเอาแบบที่แบบต่ำนี่สองสามเมตร
คือมิดหัวแล้วครับ หนักหนักนี่สี่เมตรห้าเมตรกว่า
ยังไงต้องไปกับเจ้าหน้าที่เขาครับไม่งั้นไม่ปลอดภัย
แล้วยังมีหลายบ้านที่บางบ้านเขาก็ตัดสินใจว่าเขาต้องอยู่เฝ้าบ้านนะฮะ
เพราะว่าเขาก็มีสัตว์เลี้ยงนะหรือว่ามี สิ่งที่เขาเป็นห่วงเขายังอยู่นะครับท่านผู้ชมครับไปเจอมาหลายบ้านนะครับท่วมหนักทั้งนั้น หนักถึงหนักมากอะ เอาอย่างนี้ดีกว่าที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือจุดที่เป็นตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบปกติแล้วจะมีแม่น้ำมูลไหลผ่าน เป็นพื้นที่ริมน้ำ แฮะครับ ฮะ ต่ตอนนี้แม่น้ำมูล
กับพื้นที่ถนนหนทางพื้นที่บ้านของชาวบ้าน

มีชายหนุ่มอยู่สองคนคุณทัศนัย ครับ

เขาบอกว่าเขามีหมาอยู่สามสิบตัว

แต่บ้านนี้อาจจะแบบดูแลหมาจรจัดอะไรด้วยหรือเปล่า

แล้วหมาสามสิบตัวที่อยู่ในขณะนี้นะ
คนก็เครียดหมามันก็เครียด ครับ
มันกัดกันตายไปแล้วตายไปแล้วตัวหนึ่ง

ครับ บอกมันกัดกันเองพี่
มันเครียดมันหิววันนี้ก็เอาอาหารหมาไปให้
คือมันต้องบอกว่าทั้งน้ำและอากาศนะคุณภาคภูมิ

ตายไปกี่ตัว ตายไปเดี๋ยวตัวหนึ่งมาหันนะ มันกัดกันเองทำไมอะ
มันมันเครียดหรือมันยังไง เหรอ ผมโมโหคือกันครับ
อยู่กันกี่วันแล้วเนี่ยแบบเนี้ย อยู่แต่ช่วงน้ำท่วมครับ
ประมาณเท่าไหร่แล้ว ครับได้อยู่ประมาณ สองสามอาทิตย์สี่อาทิตย์แล้วครับ โอ้
อยากได้อะไรบ้างความ ความช่วยเหลือ ที่ที่ความช่วยเหลือเข้ามาทุกวันนี่พอไหม

ทำไมหัวมันเละงั้นมันกัดกันเหรอ มันกัดกันกับ หัน อ่า นี่นะฮะเห็นหมาแล้วสงสาร ครับ
นะนี่เขาก็ไม่ทิ้งนะเขาก็อยู่ดูแล คือจะเอาออกมามันออกไม่ได้ใช่ไหมครับ
คนไม่ไหวคนไม่ไหวบ้านนี้ก็สามสิบตัวแต่บางบ้านที่ผมเจอเขาก็มีหมาสี่ห้าตัวนะ
เขาก็ไม่ได้ออกมา มีสำนักสงฆ์หายโศก ครับ แต่ตอนนี้นี่เศร้าเลย ไม่น่าจะหายโศกนะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นภาพไปก่อนหน้านี้ครับคือเห็นแต่ยอดเมนอะ ครับ นี่นี่นี่นี่
สูงไม่สูงเห็นแต่ยอดเมนอะ โบสถ์พระพุทธรูปนี่จมหมดแล้ว อืม ครับ
มีพระอยู่ที่เนี่ยสามรูป ที่จำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ท่านก็ไม่ไปไหนนะ ครับ
ท่านบอกว่าท่านก็มาอยู่บนที่สูงกันนะบนสาราที่ยกสูงขึ้นมาเอาข้าวของอะไรขึ้นมา
เพราะว่าก็ทิ้งวัดไม่ได้จริง โจรขโมยก็ชุมมาก ใช่ ครับ พระพุทธรูป
ต่างนานานะฮะ แล้วท่านก็ไม่มีเรือจะไปไหนด้วยนะครับเนี่ยฮะ
นี่หลวงพ่อบอกว่าน้ำลดนี่ยังไม่รู้จะฟื้นฟูกันยังไงเลย อืม
ฟังหลวงพ่อหน่อยนะครับที่ผมได้เรียนถามท่าน ครับ
ก็อยากได้แต่เรือท้องแบนนี่แหละพอญาติโยมเข้ามาทำวัด
พี่ช่วยผมพายก่อน มาทำเป็นกิจกรรมของวัดพุทธศาสนาของเราก็มี
ข้าวสากข้าวประดับดินวันพระวันอะไรนี่แหละจำเป็นที่สุดเลย
ก็เป็นสำนักสงฆ์ธรรมดาแล้วน้ำท่วมก็ มันทุกวันนี้ ที่นี่มันเป็นที่สาธารณประโยชน์
เราต้องมันก็มีอุปสรรคหน่อยก็อยู่ได้เหมือนกัน
เราก็เราอยู่ไป ไทยศูนย์หนึ่งเฉพาะกิจหนึ่งห้า
จำเป็นต้องอยู่เพราะว่ายังไงล่ะศรัทธาญาติโยม
ดูแลทรัพย์สินสมบัติของเขาเขาทำบุญทำทานมาให้เนอะ
เราต้องรักษาเป็นธรรมะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างละอืม
ถ้าเรานี้ออกไปจากวัดเขาก็ลูกน้ำอยู่แล้วคนอุบล อืม
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่อสุรศักดิ์ท่านก็ห้าสิบหกปีแล้ว
ครับผมบวชมายี่สิบสี่พันศาท่านก็ฝากบอกญาติโยม
เพราะว่าออกมาไม่ได้จริงมีพระอยู่สามรูปก็ต้องเฝ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างของวัด
กลัวจะหาย ชาวบ้านทำบุญไว้ทั้งนั้นต้องการเรือที่สุดเลยนะครับ ครับ
ตอนนี้ที่สำนักสงฆ์หายโศกนะฮะที่ตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำ
ราบเบอร์ของหลวงพ่อนะครับที่ท่านฝากไว้นะครับ
นะครับ พระสุรศักดิ์นะครับที่ท่านอยู่ที่วัดไม่ได้ออกมานะ
ที่จะไปบริจาคก็สามารถโทรไปติดต่อได้
คุณผู้ชมวันนี้แน่นอนนะครับ
บุคคลที่ชาวอุบลก็ยกย่องให้เลยครับ
ว่าเป็นวีรบุรุษสำหรับชาวอุบล

เดินทางมาตามที่เขามีการไลฟ์บอกก่อนหน้านี้

คุณบิน บรรลือฤทธิ์ดารานักแสดงชื่อดังนะฮะ

ทำงานอาสาร่วมกระตันยูเนี่ย
มาอุบลเมื่อสองสามวันก่อน ใช่
เห็นภาพแล้วปรากฏว่ามีปัญหาหนึ่งที่ชาวบ้านเขา

และเขาต้องการปัจจัยก็คือเงิน

มามาแค่ไม่ถึงวันดีครับ
โอ้โหยอดทะลุถล่มทลายเลย

ที่คุณบินเดินทางมาที่อุบลแห่งนี้นะฮะ
ก็ไปพบกับพี่น้องประชาชนที่ไปรออยู่ที่นู่นล่ะครับ
ทางด้านของอบตบุ่งหวายคุณผู้ชมนะฮะนี่

ไปที่อบตบุงหวายบ้านวังยางนี่แหละครับ
ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี

ที่นี่มีชาวบ้านอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบหกครัวเรือนนะครับ
ซึ่งเขาก็เดือดร้อนกันทั้งนั้นนั่นแหละ

ยอดล่าสุดของบัญชีจะเป็นเท่าไหร่

แล้วคุณบินจะช่วยแบบไหน

ชาวบ้านอยากรู้แล้วฉันจะได้เงินได้ยังไง
วันนี้มาแล้วตามคำสัญญาที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาเปิดใจ

วันนี้คุณบินมาแล้วมานั่งอยู่ข้างผมและคุณภาคภูมินี่แหละ

โอ้โหเป็นยังไงฮะ
โอเค มีความสุขครับวันนี้ผม
เดี๋ยวขอถามก่อนเลยเห็นบอกว่ายอดเงินล่าสุดตอนนี้

ณตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ยฮะ
ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ

ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะครับ
เพราะว่าไม่ได้หวังขนาดเป็นร้อยล้าน
ผมแค่พูดในความรู้สึกของผมจริง
ผมอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านจริง
ผมนะตอนนั้นเอาเงินมาประมาณสองแสน
ผมก็มีค่าใช้จ่ายในการซื้อนู่นแต่ละวงแต่ละวัน

ซื้อข้าวซื้อของอะไรให้กับลูกน้องที่มากันประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คนนะครับ
ที่มาช่วยเงินก็หมดตอนนั้นเหลือเงินประมาณสี่
แล้วก็แจกชาวบ้าน พันหนึ่ง

คนป่วยก็ห้าพันสามพันจนทั้งเงินหมด

แล้วผมรู้สึกว่าการที่ให้ข้าวสารอาหารแห้งไปเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่มาดูแลช่วยเหลือ
แต่พอเราให้เงินสด หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท
โอ้โหแทบจะกราบลงกับกับ

คือเขาไม่มีเงินติดตัวกันมาแม้แต่บาทเดียว

สักกระป๋องหนึ่งอยากจะกินกาแฟก็ไม่มีเงินที่ จะไปซื้อ คือรอแต่ของบริจาค
คือได้แต่ของข้าวสารอาหารแห้งข้าวสารอาหารแห้งอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นผมรู้เลยว่าหนึ่งผมต้องทำผมอยากจะช่วยเหลือจริง

ตื้นตันใจแบบเออผมอยากจะช่วยเหลือจริง
ก็เดี๋ยวผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง

ความตั้งใจในวันนั้นกลับไปเบิกเงินแค่
หนึ่งล้านบาท ของ ผมส่วนตัวผม ส่วนตัวผมจะหนึ่งล้าน อัน นี้คือเงินส่วนตัวเองเลย
คือหนึ่งล้านบาทต่อ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งครอบครัว
ผมกล่าวว่าช่วยได้ประมาณ หนึ่งพัน ครอบครัวแน่ๆหนึ่งล้านบาท
ผมก็เชิญชวนพี่น้องหน้าแฟนเพจผม
ครับ คนละ ยี่สิบ บาท คนละ ห้าสิบ บาทมาช่วยผมผมจะ
มันจะได้เพิ่มจากพันครอบครัวเป็นพันสองร้อย พันสามร้อย
แต่ไม่น่าเชื่อว่าผมแค่ลงวันเสาร์
ยังไม่ทันข้ามวันมีเงินเข้ามา ยี่สิบ กว่าล้านเพราะ
มันมากขนาดนั้นแต่นั้นเรารู้สึกว่ามันมากแล้วไง
รู้สึกยังไง?

พัน วันนี้ผมบอกหน้าหน้าที่ผมไปไปมอบให้เลยว่า

ผมเพิ่มให้ครอบครัวละ ห้าพัน บาท
โอ้โหทุกคนตบมือแบบบางคนตบมือเหมือนกับ

เห็นชาวบ้านมีความสุข เห็นเขาจากทีความทุกข์ๆมาประมาณสักเกือบสิบวันเนี่ย วันนี้เขาจะได้มีความสุข วันนี้เขาจะ ครับ ฮะ
ความหวังอะไรก็แล้วแต่มีกำลังใจเพิ่มขึ้น
แต่มันก็มีคำถามว่ายอดเงินมากขนาดนี้

เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนถึงเรื่องของรูปแบบการให้ เผื่อท่านผู้ชม ครับผม
ตกลงคุณมีใช้บัญชีไหน วันนี้มันมีคนที่แบบหืมมัน ใจร้ายจริงๆมันไปปลอม ครับ อืม ครับ อ่า ผม ผมขอแจ้งนี้ถึงบัญชีเก่าของผมคือ ใช่ครับกสิกรไทยที่ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สองหก ห้า สี่ ศูนย์นั่นคือ บัญชีที่ครั้งแรกที่ผมลงออมทรัพย์ณตอนนี้บัญชีใช่ครับตอนนี้มันรวนหมดมากคน แห่เข้าไปแบบ บริจาคกันเยอะมากอ่าครับเป็นออมทรัพย์ อ่าบัญชีส่วนตัว ออมทรัพย์ อืม ครับอ่า
ทางธนาคารบอกคุณบินตอนนี้เงินมันตีกลับหมดเลยมันเข้าไม่ได้
ขออนุญาตคุณบินมีกระแสรายวันผมมี คุณบินเปิดกระแสรายวันอันนี้เลย ครับ

ย้ำบัญชีให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับคุณ ครับ กระแสรายวันนะครับกสิกรไทยนะครับ ครับ
เลขที่บัญชีนะครับ เจ็ดศูนย์หก หนึ่งศูนย์สาม เจ็ดเจ็ดเก้าสาม ครับ
คุณผู้ชมจดเลยย้ำนะฮะ เจ็ดศูนย์หก หนึ่งศูนย์สาม เจ็ดเจ็ดเก้าสาม บัญชีกระแสรายวัน ครับ ครับบินบรร

เราขึ้นหน้าจอให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ขึ้นแล้ว นะฮะ ครับท่าน จะได้นี่เห็นไหม ครับผม

ลูกน้องจดให้โอ้โหมือสวยกว่านี้

มันเป็นทำอะไรที่ความคิดไม่น่ามีความคิดแบบนี้เกิดขึ้น
ตอนนี้คนเขากำลังวิกฤตคนเขากำลังโศกเศร้า
แล้วคุณไปเอาเงินบริจาคของคนที่เขาตั้งใจที่จะให้

เอาไปใช้ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันไม่น่าที่จะทำ

นะครับเพราะมันมีบัญชีปลอมเนี่ยประมาณ สามสี่ บัญชี
เยอะนะเพราะไม่มีคนโอนเงินไปแล้วด้วย โอนเงินไปแล้ว

รูปผมไปแล้วไปเปลี่ยนเลขที่บัญชีแต่ ผมขอบอก นิดนึง เขาเอากราฟิกไปตัดต่อ
ถ้าจะโอนเรื่องโทรศัพท์มือถือมือถือเนี่ย
ผมรู้ว่าถ้าจะกดยืนยันต้องดูว่าชื่อจริงหรือเปล่า

ถ้าไม่ใช่บินบริษฐ์อย่าไปโอน

ให้เก็บหลักฐานตรงนั้นไว้เดี๋ยวผมไปจัดการ

ทีนี้มาถึงรูปแบบเงินมากขนาดนี้

จะบริหารจัดการให้ชาวบ้านทั่วถึงยังไงได้บ้างครับ
ตอนนี้ผมสำรวจมาแล้วว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กว่าครอบครัวเนี่ยที่เดือดร้อน
ถ้าใช่ครับถ้าผมให้ครอบครัวละ ห้าพัน บาท จะใช้เงินประมาณ หกสิบ ล้านบาท
ผมได้เงินมา หนึ่งร้อยสี่สิบ พรุ่งนี้อาจจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เพราะฉะนั้นผมตรงนี้ครอบครัวละห้าพันเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน
มีปัญหาณตอนนี้ที่เกิดขึ้นคือ อืม
ถ้าคนไม่มีทะเบียนบ้าน
เขามาอาศัยอยู่เช่าบ้าน ของคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ครับอ่า

นั่นสิครับ อืม เมื่อกี้ผมโดนปัญหามาแล้ว
เจ้าของที่มีทะเบียนบ้านไปรับเงิน

แต่เจ้าของไปรับเงินแล้วก็เอาไม่มาให้เขา

เพราะเจ้าของบ้านต้องได้รับเงินค่าเช่าจากคนที่เช่าอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ตรงนี้
มันก็จะเหมือนกับเงินช่วยเหลือกเกษตรกร
แต่เกษตรกรไม่ได้แต่คนที่ให้เกษตรกรเช่าที่ทำนาเนี่ยได้

ตรงเนี้ยพรุ่งนี้ที่ผมจะเข้ามาในพื้นที่อะไรก็แล้ว

มีหลักฐานคือเสียค่าน้ำค่าไฟคุณเก็บบินไว้

ถึงแม้ไม่มีไม่มีสำเนาเทียนบ้านเช่าบ้านอยู่นี่จริง

และมีเจ้าของพื้นที่เจ้าของชุมชนยืนยันว่าแน่นอนครับอืม

คุณบินต้องให้เขาตรงหรือต้องผ่านจังหวัดผู้ใหญ่บ้าน
ไม่มีครับผมตรงผมจะเป็นคนที่แจกตรง

จากมือผมเลยครับไม่มีการผ่านใครทั้งนั้น

ผมมีข้อมูลปุ๊บหมู่บ้านนี้ตำบลนี้ปุ๊บ
มีกี่ครอบครัวผมไปทันทีเบิกเงินสดไปทันทีให้ทันทีครับผม
แสดงว่าจะใช้วิธีคือไปเรื่อย
ดูเป้าหมายดูจุดเป้าหมายแล้วก็ไปทุกวันทุกวันทุกวัน ทุกวัน

พรุ่งนี้หนึ่ง หนึ่งพัน ครอบครัว

ซ้ำครับเพราะว่าตามหมู่บ้านนี้มันห่างกันเยอะมาก

พรุ่งนี้จุดแรกจุดแรกผมจำไม่ได้ตรง

เป็นห่วงไหมฮะกับยอดเงินที่มันเยอะขนาดนี้
ก็เป็นห่วงผมเกรงว่ามันมีดราม่าขึ้นมาว่า
มีคนถามแล้วทำไมจะช่วยน้ำท่วมทำไมไม่เปิดบัญชีน้ำท่วมไปเลยล่ะ

ณตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรเลย
ผมแค่เออชวนหน้าแฟนเพจผมเท่านั้นเองครับ
คืออยากเออได้ประมาณสักล้านสองล้านมันก็ได้เพิ่มขึ้นใช่ไหม

ผมไม่ได้คิดว่าจะมีเงินเข้ามามหาศาลขนาดนี้

ทุกบาททุกสตางค์ผมจะให้โปร่งใสที่สุด
ผมจะทำทุกอย่างให้ทุกคนเห็นว่าเงินเข้ามาณขนาดนี้เท่าไหร่อะไรยังไง

ทีละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเป็นแสนไม่มี

ล้าน สองล้าน ผมจะมีไม่มีเลย
ไปตรวจสอบบัญชีผมได้ตั้งแต่วันเสาร์บ่ายสามโมงที่ผมลงบัญชีเนี่ย

ตอนนั้นในบัญชีผมมีเงินอยู่ล้านสองแสนกว่าบาทครับ
ผมกล่าวว่าผมจะเก็บไว้สองแสนและอีกล้านผมจะเบิกออกมา
คราวนี้ผมไม่เก็บแล้วผมยกให้กับบัญชีทางอุบลหมดเลย
ทุกอย่างจะโปร่งใสนะ โปร่งใสหมดคือปิดบัญชีก็คือทั้งหมดเลย
ออกมาให้เห็นแล้วว่ามีเท่าไหร่ ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่

ผมตั้งเป้าไว้ก็คือประมาณไม่เกินสามล้านที่ผมช่วยมา
และณขณะนี้คุณบินตั้งเป้าไหมว่า
ถ้าได้เท่านี้พอแล้วล่ะเพราะว่ามันเกินเกินจะช่วยแล้ว

คุณภาคภูมิคุณอย่าลืมว่าน้ำท่วมเนี่ยมันก็โอเคช่วยหนึ่งระดับหนึ่ง
น้ำลดเราต้องฟื้นฟูจิตใจ ครับ
ฟื้นฟูสภาพบ้านของเขาอีกมากมาย
เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเขาได้ซ้ำสองอีก อืม

ห้องหม้อหุงข้าวพัดลมตู้เย็นอะไรปานนี้
มันมันสามารถช่วยเขาได้เยอะมากมาย

ก็ได้ผมบอกว่าถ้าเป็นพี่น้องชาวจังหวัดอีสาน
ที่น้ำท่วมนะตอนนี้นะผมจะเอาเงินก้อนเนี่ย
แล้วบอกพี่น้องชาวอุบลว่าผมช่วยตรงนี้
ครอบครัวละห้าพัน บาทแล้ว ยังมีเหลืออยู่ครับ อืม
สามารถไปช่วยอำเภอหรือว่าจังหวัดอื่นได้อีก
ได้อีกหลายหลายหลายพันครอบครัวเลย ใช่ครับ เขาน้ำท่วมเหมือนกันแล้วก็ช่วยได้ครับ คือเดี๋ยวจังหวัดอื่นจะน้อยใจนะ เขาก็น้ำท่วมเหมือนกันนะ ครับ ครับ ก็แน่นอนว่า

มันก็คงจะต้องนานแหละมันก็ช่วยไปเรื่อย

ก็ต้องมีคนต้องถามว่าโปร่งใสหรือเปล่าตรวจยังไง
ตรวจยังไงถ้าจะตรวจตรวจยังไงวันพรุ่งนี้อยากรู้ว่าบัญชีของบินบรรลือฤทธิ์ตรวจยังไงจะทำยังไงพี่บินจะทำ
ผมจะเปิดโอกาสให้ไปธนาคารเลยครับ
เพราะผม จะบอกธนาคารผมอนุญาตทุกคนอืม
ไม่ว่าจะใครนายกนายขอในคอ
จะเป็นใครเข้าไปตรวจสอบบัญชีผมได้เลย

คือต้องยอมรับว่าในสังคมเราเนี่ย

คุณบินบรรลือฤทธิ์ก็เหมือนกับคนจุดประกาย
ทำให้เกิดเนี่ยโอ้โหคนทั้งประเทศก็เห็นแล้วก็เห็นใจ

พอเป็นแฮสแท็กเซฟอุบลแล้วคุณบินมาโอ้โหล้นหลามครับ
แต่ยอมรับว่าพอเกิดวิกฤตอย่างนี้
แม้แต่ มูลนิธิต่างๆจะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยากันอืม
ครับ นะครับ ครับเออไหนๆได้คุยผมผมถามหน่อยคุณบิน
อย่างนี้ มันจะถูกมองไหมว่า
หรือมีคนในภาคที่เขาอยู่ภาครัฐอะไรเขา
ถามมาบ้างไหมว่าเอ้ยทำไมมาปงมาเปิดอย่างนี้
เดี๋ยวเขาก็หาว่าทางรัฐบาลช้าเช้ออะไรอย่างนี้

ผมไปโยงเข้ากับเกี่ยวกับเรื่องรัฐบาล
เกี่ยวกับเรื่องการเมือง คุณมินยังทำทำไมรัฐบาลทำอะไรกันอยู่ ครับ

ผมบอกว่ายาวผมเข้าไปเกี่ยวข้องกับนายกกับรัฐบาล
เพราะผมไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยผมบริสุทธิ์ใจจริง

ไปนู่นไปนี่เจอก็ทักทายกันไม่มีอะไรเลยจริง
แต่เพียงผมฉุกคิดว่าตอนนั้นรัฐบาลแจกเงินช็อปเงินช็อปช่วยชาติ
เศรษฐกิจชาติจะได้ดี คนละพัน คนละพัน ให้ ไปเที่ยว
เพราะเออถ้านายกมาแจกให้กับพี่น้องชาวอุบลที่ถูกน้ำท่วม
คนละพันคนละพันครอบคนละพันเนี่ยโอ้โหมันจะก็ยิ่งดี
เท่านั้นเองแค่พูดแค่นั้นเองผมไม่ได้ไปไปอะไรเลย

ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มี ไม่มีนะ ทักทายทักทาย คงไม่ติดต่อ
เอาเป็นว่าคุณบินก็ได้พูดแล้วว่าเออ

ริง อันนี้ด้วยความ บริสุทธิ์ใจ อ่าทำเอง ครับ
สุดท้ายมีอะไรอยากฝากบอกถึง คนไทยทั้งประเทศ อืม ครับ
หรือว่าชาวอุบลก็แล้วแต่
กับสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันนะขณะนี้ครับคุณบินครับ

ผม อยากกราบขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ
ซึ่งมอบโอกาสและไว้วางใจผมนะครับ
ได้นำเงินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าล้านเนี่ยครับ
มามอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ที่กำลังถูกอุทกภัยอย่างมากมายนะครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีใจที่เห็นชาวบ้าน
ที่ก็เกิดวิกฤตอย่างนี้มีความสุขในวันนี้นะครับ
นะแล้วก็อีกอย่างคือคนที่บริจาคร่วมผมมาเป็นแสน

เมื่อกี้ล่าสุดเสียโป้บริจาคให้ผมหนึ่งล้าน ครับ

ครับอืม ผมมอบให้พี่บินผมศรัทธาแบบโอ้โห ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับชาวบ้าน
ในจังหวัดอุบลราชธานีทั้งหมดครับรับรองครับขอบคุณมาก
ขอบคุณแทนพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกคนนะครับให้กับทุกคนที่ได้มอบตรงนี้มาให้กับพวกเขานะครับแล้วขอบคุณ ทุกคนที่ที่ทำบุญทำอะไรมาก็แล้วแต่ที่ผ่านตัวผมมาเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมได้รับเกียรติตรง
ผมจะทำให้ดีที่สุดโปร่งใสที่สุดครับผม ครับเราเองต้องขอบคุณคุณมิ้นด้วยเหมือนกัน

ขอบคุณแทน ชาวอุบล ขอบคุณแทนคนไทยทุกคนด้วย นะ ครับด้วยความยินดี

ถ้าตราบใดที่เรายังมีน้ำใจดีต่อกันแบบนี้
ผมเชื่อว่าประเทศไทยมีความสุขครับ

ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับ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
ตั้งโต๊ะรับ เปิดบัญชีให้ประชาชนโอนเงินเหมือนกัน เริ่มพรุ่งนี้แล้วนะฮะสำหรับในการ ครับ
ชื่อร่วมใจพี่น้องไทยช่วยภัยน้ำท่วม
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยในพื้นที่ภาคอีสานนะฮะ
ก็จะจัดรายการผ่านทางช่องเก้าอสมท นะ เอ็ม คอท เอช ดี นะครับทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม ใช่ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานามนตรีและครม.ก็จะมารับโทรศัพท์ ครับ
รับเงินบริจาคด้วยตัวเองด้วยนะครับ นี่เลย
ให้คุณผู้ชมดูบัญชีขึ้นหน้าจอแล้วนะฮะ
บอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ บัญชีธนาคารกรุงไทย ครับ
สาขาธรรมเนียบรัฐบาลครับเลขที่บัญชี
ขีดศูนย์ คอปไว้ถ่ายไว้ก็ได้จะได้จำได้ว่าอันนี้คือเลขบัญชี
ครับ นะครับ อ่า นะครับ
ก็เดี๋ยวจะมีทั้งศิลปินดาราต่างนานาที่จะไปร่วมนะฮะ
รับโทรศัพท์ในการที่จะบริจาคเงินต่างๆคุณผู้ชมก็บริจาคได้
ทั้งช่องทางของคุณบินยังคงรับได้อยู่ถึงแม้จะหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วแต่ว่ามันยังคงไปต่อได้
ครับ อืม อะก็เราต้อง นะฮะ อืม